สวัสดีครับตอนนี้กลางสัปดาห์แล้วนะครับ
ท่ามกลางสภาพอากาศที่อึมครึมในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเองวันนี้ครับ
มีทั้งหมอกมีทั้งกลุ่มเมฆที่เข้ามาสร้างความลำบากใจในการใช้ชีวิตนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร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

ของเราเช่นเดียวกันนะครับเป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
สังเกตว่ามาจากทะเลนะครับจึงหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมโดยพื้นที่ที่กระแสลมเหล่านี้
เคลื่อนตัวผ่านก็คือในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเห็นกลุ่มก้อนเมฆอึมครึมครึมเหมือนฝนจะตกแบบนี้
และที่สำคัญครับทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับมีหนึ่งความหวังคือในช่วงสิ้นเดือนนี้ครับ
คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดความหนาวเย็น
จะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งโดยช่วงที่คาดการณ์ล่าสุดณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ว่าจะแรงที่สุดเนี่ยก็คือในช่วงวันที่สองนะครับ
ก็รอลุ้นกันนะครับว่าในวันที่สองเดือนหน้าความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
หนาวเย็นมากแค่ไหนแต่แน่นอนครับก่อนวันที่สองวันสองวัน
กลุ่มฝนจะมาปกคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ความเย็นที่เข้ามาปะทะกับความชื้นที่ปกคลุมอยู่
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนมากที่สุด
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์
ใครที่จะใช้ชีวิตโดยเฉพาะช่วงเย็นอาจจะต้องติดตามกลุ่มฟ้าฝน
ติดตามการพยากรณากาศด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้ความแปรปรวนสภาพอากาศนั้น

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ